สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

นเวอร์ โหเมนู

ผม รสชาติน้ำซอสเขาเข้มข้นมากเลยนะคะเนี่ยครับผม

ไทยใช่ค่ะ อ๋อหน้าผัดไทยจะมีมันปูผ

อย่างมันมีพรีเซนชั่นที่เก๋ไก่หมดเลยอะใครเป็นคนออกแบบ

ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะ

สายไหมคะ อื้อหือ
ย่างนะคะ มีความนุ่มละ

ถึงเนื้อไก่ที่ถูกเลี้ยง

ไปแล้วมัน อืม มัน
คือไก่ย่าง

อร่อยจบ กินค่ะ

เสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ถึงวันพุธที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
น้ำสำราญไปกับเมนูผัดไทยจากยักษ์พร้อมโปรโมชั่นเด็ดกันไปแล้วจากร้านบ้านผัดไทย
แต่สำหรับช่วงหน้าเราจะพาไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวหลอดตับหมูหนึ่งในสี่ของจตุรเทพแห่งติ่มซำจากร้านติ่มซำชื่อดังจากเกาะฮ่องกง
อดใจรอกันสักนิดแล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับความพิเศษทั้งหมดต่อในเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ